ใช่แล้วแต่ว่าถ้าเรื่องอะไรก็ตามที่มันทำให้เราตกอกตกใจ
นอกจากเรื่องที่อะไรก็ทำให้เราช้ำใจแล้วนั้นใจเราต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ
คุณผู้ชมยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังทำอะไรแล้วมีสติ
กำลังอยู่อย่างนิ่งเลยนะคะแล้วมีเสียงอะไรดังขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
เราก็ตกใจใช่ไหมแล้วเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
เหมือนหลวงพี่ท่านนี้หรือไม่ไปชมค่ะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โอ ย เออ เดี๋ยว้ เดี๋ยว กำลังมีสมาธิเลย
แน่วแน่จดจ่อมากเลยค่ะ เสียงดังขึ้นมาโป้งเนี่ยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ยคุณคะนี่กำลังจัดงานบุญ
ญพระก็กำลังสวดมนต์
พระท่านเองก็ตั้งใจสวดมีสมาธิอยู่ในการสวดมนต์
แถวบ้านเรียกอะไร ตาลปัดลั่นเหรอ อะไร ป๊าดปัด

คุณคะคุณคะรายการเราเนี่ยพระเพอะไม่เว้นแล้วหรอ
ตอนนี้ก็ต้องกราบขออภัยพระคุณเจ้าจริงๆนะเจ้าคะ
คุณเจ้า คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด
คือมันเป็นบทเรียนให้กับญาติโยมให้กับคาราวาสอย่างเรา
ว่าจริงแล้วมนุษย์ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีสมาธิ
นะคะแล้วก็มีสติที่อาจจะเรียกว่าไม่พร้อม
ในสถานการณ์ที่มันอาจจะบีบบังคับให้เรารู้สึกแบบนั้น
เราตั้งตัวไม่ทันก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
แต่ที่นี่ที่ไหนอะไรยังไงครับเนี่ย
คือมันไม่จบกันแค่นี้มีอีกคลิปหนึ่ง

อีกคลิปหนึ่ง ค่ะ ที่ อ๋อเหรอ อ๋อมีอีกคลิป นึงเหรอ

คือพอตกใจปุ๊บมือก็ลั่น
พระท่านต้องบ้าจี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าอาการแบบนี้คืออาการของคนแบบบ้าจี้อะ
ใครมาแบบว่าจี้หรือว่ามาจุดอะไรให้ตกใจ

เพราะคนเป็นหนักเป็นมากคือหยุดไม่ได้จริง

เดี๋ยวดิฉันเชื่อว่าตัวพระคุณเจ้าเองก็คงแอบเขินแหละนะ

แต่เอาเป็นว่ายังไงก็เรียกขวัญกลับสู่เนื้อสู่ตัวด้วย
หลังจากที่ตกอกตกใจไปแล้วด้วยขวัญหนีดีฝ่อกันหมด
ส่วนพระอาจารย์เองข้าพเจ้าก็กลับ
ขออภัยนะไม่นะโอกาสนี้นะเจ้าค่ะ
ถือว่าให้ญาติโยมได้เรียนรู้จ้ะค่ะ
คือเล่าข่าวนี้ไปก็กลัวบาป
ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรได้บ้าง
แต่ถ้าบอกเลยว่าพูดไปหมดแล้ว